ปิดท้ายกันที่ หนึ่ง นาทีมีเฮวันนี้นะครับร่วมส่งกำลังใจให้กับนักเตะสาวไทยในการแข่งขันซีเกม
แม้ว่าผลงาน สี่ นัดนะครับจะไม่แพ้ใครมี สิบ คะแนน
แต่ว่าได้เพียงแค่เหรียญเงินเนื่องจากว่าประตูได้เสียนั้นเป็นรองเวียดนามครับ
เลิกร้องไห้สักที เริ่มต้นใหม่กับวันที่ดี
หมดจากหัวใจวันนี้ยังทรมานแต่น้อยลงกว่าเมื่อวานใช่ไหม และวันหนึ่งมัน
ก็คงจางหายไป และสุดท้ายเราก็ลืมหมดหัวใจ